รู้ค่ะว่าเพิ่งผ่านวันออกสลากมาไม่นาน
แต่ก็รู้อีกค่ะว่าหลายคนก็รอตัวเลขสำหรับงวดใหม่แล้ว
รู้ทันนะจ๊ะนี่เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งค่ะ
พี่ฝนธนสุนทรก็เลยจัดให้กันไปเลยนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวนี้นะคะเดินทางไปทำบุญค่ะ
ก็เลยบอกบุญเผื่อพ่อแม่พี่น้องมาด้วย
คือรอบนี้ค่ะพี่ฝนเนี่ยเดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดจุกเชอค่ะ
พร้อมกับไปกราบปู่ท้าเวสวรรณ
หลวงพ่อช้างนะคะพร้อมกับโชว์ลูกคอสดอีก
ร้องเพลงถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันเลยทีเดียวนะ
กับบทเพลงที่มีชื่อว่าหัวใจถวายวัด
เออพี่ฝนบอกว่ามาวัดก็ต้องร้องเพลงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสดของพี่ฝนกันหน่อยจ้า

เป็นยังไงคุณผู้ชมไปวัดก็ร้องเพลงไปเลยหัวใจถวายวัดนะคะ
และหลังจากงวดที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวนี้นะคะได้ให้โชคกับแฟนเพลงค่ะ
แบบไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะก็บอกไปเท่านั้นเอง
ปรากฏว่ามันถูกกันมาหลายงวดติดแล้วค่ะ
จากการไปจุดประทัดถวายพ่อปู่ปากคลองนาขวางนะคะ
หลายคนให้ฉายาพี่ฝนแล้วนะคะตอนนี้ขอเรียกเลยแม่น้ำฝน
แล้วก็มีเรื่องรอบนี้จะทำให้แฟนคลับผิดหวังไม่มีทางจ้ะ
เพราะว่าพี่ฝนบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งใจจะซื้อทูบที่มีตัวเลขนี่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะไปจุดเอาใจนักเสี่ยงโชคให้ด้วยค่ะ
พี่ฝนก็โพสต์ตัวเลขจากทูปให้แฟนคลับได้เห็นกันชัดแบบนี้ไปเลย
คุณเห็นไหมล่ะคะว่าเลขอะไรนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นติดตลกด้วยว่าท่านให้มาแค่นี้ค่ะ
อีกตัวก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะคะ
โดยมีแฟนคลับเข้ามาแซวพี่ฝนบอกว่า
ให้มาแค่นี้ก็ขอตรงเหมือนงวดที่ผ่านมาแล้วกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็มีแฟนคลับบอกอีกด้วยว่า
สงสัยรอบนี้ท่านจะให้ตัวเลขมาแค่สองตัวนะคะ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

ถ้าดิฉันตาไม่ถั่วนะดิฉันเห็นสองเลข

กับสี่บวกกันก็เป็นสิบค่ะ
นี่นะคะก็ตามหลักสูตรพี่แจ๊กกะลีนอีกแล้วนะคะ